พจน์อานนท์โดนลีน่าจังบอกให้เตรียมตัวเช้งได้เลย
ขึ้นชื่อว่าคนฝีปากกล้ามาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะ

แม้จะโดนชาวเน็ตเนี่ยต่อว่าเพราะว่าวิจารณ์คนอื่น
แต่ก็ไม่ทำให้เจ้าตัวนั้นเข็ดนะฮะ
ล่าสุดลีน่าจังไลฟ์นะครับ
วิจารณ์ หนัง พจมานสว่างคาตาของพจน์อานนท์รีบใส่หมวก

คนเนี่ยไม่เข้าไปดูในโรงแน่นอน

อย่างเดียว มีเคล็ดลับไม่อยากให้หนังเจ๊งต้องรีบเอาสีตังไปฉีดโบท็อกด่วน
เอาอาจารยิ่งศักดิ์ไปฉีดโบท็อกด้วย
พอมันหน้าสวยคนเขาจะได้ตะลึง
ส้มหยุดโกหกจนรัฐบาลก็ไม่ชอบกัน
จะให้ปลดผ้ามันออกจากฝาผนังวัด
เพราะมันเป็นการงมงาย

ตายเขาบอกให้หนังเธอเจ๊งอะพจน์อานนท์

เขาบอกให้หนังเธอเจ๊งอะ
ไม่เป็นไรเราเราก็รู้

เรา อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์แบรนด์หน่อย

ลีน่าจังมามาบอกให้หนังเธอเจ๊ง

เหรอ เออ
เราก็รู้นิสัยแล้วเราก็เราก็ขอบคุณเขาดีกว่า
ขอบคุณที่เขา ที่ เขามา ชื่นชมหนังเราร่วมกัน ปั่นหนังหรือ เปล่า
บางคนก็บอกว่าคุณกับลีน่าจังจับมือกันร่วมกันปั่นหนังหรือเปล่า
เออปั่นหรือเปล่า อ๋อไม่ไม่ ไม่ไม่เพราะว่าไม่รู้จะไปจับมือ
เขาทำไมเขาไม่เคยเจอเขาเขาจับไม่ได้แล้วล่ะ
เพราะตอนนี้มือเขาน่าจะย่นเหี่ยวไปแล้วก็จับทีเดียวเดี๋ยวหลุดนะ ตัว ฉันไม่พยายามไม่ไป
เจอไม่เคยเจอเขานานมากแล้วมดดำตั้งแต่หอแต๋วแตกภาคสองอะ

ถ้าถามว่าเขาเขาขอให้นางเจ๊งเราก็ก็ขอบคุณเขา
เพราะว่าเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วไงเราก็ต้องเข้าใจว่า
คือเขาเป็นคนที่พูดจาพูดพูดจาดีไม่ได้ไงก็เลยต้องแช่งคนนู้นทีแช่งคนนี้ทีอะไร
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่รู้เรื่องยังโดนแช่งเลย เราก็ อืม
เราก็ทำใจเราอย่าไปทะเลาะกันเลยวงการนี้เพราะว่าเรายังอยู่อีกนาน

ว้ายตายแล้วคุณจะบอกว่าลีน่าจังจะตายแล้วเหรอ?
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ได้ว่าเขาจะตายแต่เขาพูดอย่างนี้ไง
พูดทะเลาะกับคนนู้นทะเลาะกับนี้ก็ต้องระวังตัวนิดนึง
แต่เขาบอกว่าคุณร่วมมือกันเพื่อโปรโมทหนังไม่ใช่

ไม่ฉันไม่เจอเขามาตั้งนานแล้วแต่เขาเคยพูดกับฉันมดดำ

เขาบอกว่าเขาอยากจะช่วยฉันโปรโมทหนัง อ่า

ว่าอยากช่วยฉันโปรโมทหนังแต่ถ้าจะพูดพูดดีๆอย่างเงี้ย
คนก็ไม่สนใจ เขาก็เลยใช้ อ๋อ
ธีนี้เขาก็เลยใช้วิธีที่แต่เขาพูดกับฉันตั้งนานแล้วเขาใช้วิธี
เพื่อที่จะให้คนสนใจแล้วก็ไปดูหนังเรื่องนี้

แต่ฉันก็ก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่พูดจะดีกว่ามั้ง
อยากจะฝากอะไรถึงรีน่าจังไหม
ไม่ฝากไม่ฝากฉันดูแลอันนี้ดีกว่าเนี่ย
ส้มหยุดดีกว่าเพราะเขาดังกว่าลีน่าจังเยอะตอนนี้
ไม่แล้วใครเป็นใครเป็นพจมานในเรื่อง ดีกว่า
จะมาเหรอแพนเค้กไง
แพนเค้กพจมานแล้วแล้วส้มหยุดเป็นใคร

ส้มหยุดเป็นคู่มั่นของ ของอีแน็กไง
เหรอ ใช่ เป็นคู่หมั้นของใจกลางแล้วก็พจมานก็เป็นแพนเค้ก อ๋อ พยายามแต่ง เขาเขาบอกแค่อาจารย์ยิ่งศักดิ์กับพี่สีตางไปฉีดเพราะว่า
ผู้จัดไม่ได้ฉีดเลยนะธรรมชาติต้องต้องถามพิธีกรเธอฉีดหรือเปล่า
ธรรมชาติเหรอจ้าเธอ ธรรมชาติหนึ่งอะสิ ธรรมชาติหนึ่งแล้ว
กี้ไอ้ที่เขาบอกว่าไอ้สารคดีเอเชียอะไรที่เอามุมมุมสูงถ่ายอะไรนั่นน่ะเพราะรู้สึกว่าเป็นคนไทยทำนะ จริงเหรอ?
นั่งดูอยู่รู้สึกคนไทยทำอันนั้นนะคนไทยทำเมื่อก่อนเขาทำออกช่องช่องหนึ่งอะช่อง อะ ช่องเนชั่น
ช่องนั้นน่ะ ไม่ใช่ช่องช่องช่องไอทีวี อืมโอเค อ๋อโอเคไอทีวีโอเคสรุปแล้วไม่มีอะไรฝากถึงลีน่าจังนะ
ไม่มีไม่มีขอบคุณขอบคุณที่เขานึกถึงเรา เพราะว่าเราเราอย่าไปเอาเรื่องไม่ดีมาใส่หัว
เลยเพราะตอนนี้หนังเรากำลังมีคนสนใจเยอะ ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณรายการข่าวใส่ไข่ด้วย โอ เคฮะ
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะเบรกค่ะ